มาดูเรื่องนี้ค่ะแทนที่คนจะดูนักร้อง

สายตากลับต้องไปจับจ้องที่มือกีตาร์
หมอลำซิ่งเจ้าของฉายาราชินีรถแห่
เขาไปเล่นคอนเสิร์ตที่นครราชศรีมา

ปรากฏว่าสายตาไปจับจ้องกับคนที่อยู่ด้านหลัง
ก็คือมือกีต้า เป็นมือกีต้าที่ไม่ใช่มือประจำวงอะค่ะ ครับ
คือให้มาช่วยแทนปรากฏว่ามือกีต้าอยู่ดีก็ฉุนเฉียวโมโห
มีเรื่องอยู่บนเวทีเดี๋ยวลองดูค่ะ
ไม่หลับอยากเต้นไม่ลุกหลับอย่ามองกันเลยตัวเอง เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุก
ผับตามบาร์ฉันชอบเดี๋ยวหยุดก่อนค่ะ แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะ เอา เดี๋ยวกลับไปกับรายงานตัว คุณผู้ชมคะดูสิคะ
ทางคนเสื้อสีเหลืองเนอะตอนแรกในมือยังถือกีต้าอยู่ดีๆสักพัก
ยังกีต้าลงเลย

ผู้จัดการของคุณใบปอนี่เวียงกีต้าก่อนนะคะ
แล้วพุ่งไปเลยค่ะระหว่างการแสดงบนเวทีทุกคนงงมาก

คนที่เป็นผู้จัดการของคุณใบปอชื่อว่าน้องแป้งนะคะ
เนี่ยพุ่งนี่พุ่งใส่กระเด็นไปเลยค่ะ
คือผู้จัดการของคุณใบปอเนี่ย
หัวเข่าแตกบวมมีอาการเจ็บที่ไหล่สะโพก
พอคุณใบปอเห็นหยุดร้องเพลงไปดูอาการของผู้จัดการ
ทุกคนตกใจคนมางานก็ตกใจ
ดนตรีทีมงานทุกคนงงว่าเกิดอะไรขึ้น
หลังเกิดเหตุการณ์นี้คุณใบปออัดคลิป
พูดถึงเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นบนเวทีเดี๋ยวคุณผู้ชม
ดูค่ะ ถอดเสื้อแล้วก็โวยวายแล้วก็ซี้หน้าปอซี้หน้าปอขึ้นมาปออยู่ทั้งเวทีเนาะปอก็ร้องเพลงอยู่เราอยู่หลังเวทีแล้วเราก็ซี้หน้ามาหาปอว่า ไอ้ปอ มึงหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลยกูสั่งให้มึงหยุดอีหยังประมาณนี้นะ
เป็นวงที่ประจำของปอนะคะ อันนี้ก็คือวงปอติดงานย่ำเว้น วงปอติดงานย่ำเว้นแล้วบัดที่นี่ แลนว่าท่านปอก็เลยเอาวงนี้เพิ่นมาแทนเพราะว่าวงเนี่ยนะเคยเฮ็ดงานร่วมกันอยู่กรุงเทพ โอ้โหนี่ค่ะอำเภอพิมายนครราชสีมาคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ส่วนคุณแป้งผู้จัดการของคุณใบปอที่ถูกทำร้ายบอกว่า
เห็นมือกีต้าเดือดตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวที
สงสัยเขาจะดื่มมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะเมาขนาดนี้
ไม่ทันได้ระวังอะไรเพราะไม่คิดจริงๆว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ตัวคุณแป้งเองไปแจ้งความนะคะลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
ที่สพพิมายก็จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุข้อหาทำร้ายร่างกาย
ทำให้เสียชื่อเสียงรวมทั้งอาจจะมีการฟ้องแพ่งด้วยนะคะ
เรียกค่าเสียหายด้วยตำรวจก็นัดให้สองฝ่ายมาเจอกันที่สภ.พิมาย
เพื่อเจรจากลายเกลี่ยกันในช่วงบ่าย ยี่สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย
เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะไกลเกลี่ยได้ไหมนะฮะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำเอาคนดูช็อกเหมือนกันนะฮะ